เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คือเจ้าของบ้านหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่ขอนแก่น
บอกว่าเอ๊ะทำไมบ้านของเธอมันมีกลิ่นปัสสาวะ
เหม็นตรงกำแพงตลอดเลยนึกว่าหมาแมว
เธอก็เลยติดกล้องวงจรปิดดูและสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ค่ะ

โอ้โหเยอะมันเยอะนะ

ขออภัยท่านผู้ชมที่อาจจะทานคุ้งทานข้าว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง

เจ้าของบ้านซึ่งเป็นคนโพสต์นะคะ

อายุยี่สิบหกเธอก็ทำงานเป็น

ค่ะ นางสาวปณิสราก็พาทีมข่าวของเรา
ไปดูบอกนี่ไงคะตรงนี้ไงคะ

เข้ามาดูคราบสิคะ นี่ค่ะครับ

เธอบอกว่ามันมีอุจจาระ
มีเศษขยะมูลฝอยด้วย

เธอบอกว่าเหตุการณ์มันก็ตามคลิปภาพแล้วค่ะ

กายนปีที่แล้วนะ ครับ พบบ่อยค่ะเดือนละครั้งก็จะมีคราบแบบเนี้ย
แล้วก็มีกลิ่นปัสสาวะตอนแรกนึกว่าเป็นแมว
นึกว่าแมวหมาเข้ามาในพื้นที่บ้านเธอนะแต่เธอเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
มันแปลกอะมันไม่ใช่แค่มีกลิ่นปัสสาวะ
มันมีเศษขยะมูลฝอยแล้วมันก็มีเศษเหมือนแบบเหมือนอุจจาระอะค่ะ
เธอเลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดมันก็เลยได้ภาพมาว่าเพื่อนบ้านเอาถังแบบมีน้ำคล้ายๆปัสสาวะเทใส่
เธอบอกว่าเธอเคยไปถามเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านคนนี้ไม่ยอมคุยด้วย
เพื่อนบ้านเขาอยู่กับลูกชายนะคะครับแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอืม
ก็เลยไปบอกประธานชุมชนให้ตรวจสอบให้หน่อยและเธอแจ้งความนะคะครับ

คิดว่าอะไรเป็นแบบสาเหตุทำให้เขาทำอย่างนี้หรือเลยเคยมีบาดหมางอะไรกันไหม
ไม่เคยเลยอยู่ตั้งแต่อยู่มาคุยกับเขาแค่สองสามประโยค
ไม่ไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยเพราะว่าเนี่ยบ้านเขาปิดทุกอย่าง
ไม่เคยเจอเวลาเวลาเจอเราไม่พร้อมกันอยู่แล้ว
เขาออกบ้านบ่ายกับสองสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปกติเราอยู่อยู่กับใครบ้างครับ
ที่บ้านเรา บ้านนี้ปกติอยู่คนเดียว ก็ไม่ได้เสียงดังไม่ได้
ไปรบกวนใคร เราจะอยู่ยังไงต่อไปอะเราจะ ไม่ไม่ ก็ต้องอยู่ค่ะ
บางทีหนูอาจจะสร้างกำแพงกั้นเลย อืมแล้วก็กล้องก็มีแล้วไม่กลัวหรอก
อ่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องเสริมกำแพง มันสูงอีกนะฮะ ใช่
แต่ว่าแหมทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะประธานชุมชนที่เจ้าของบ้านไปบอก
เนี่ยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปหาคุณป้าในคลิปมาแล้วนะฮะ
ป้าแกปฏิเสธ ป้าแกบอกยังไงแกก็บอกแกไม่ได้ทำนะครับ
คือประธานชุมชนเนี่ยนี่ฮะที่ไปคุยด้วยเนี่ยฮะชื่อว่าคุณลุงไพโรธเนี่ย
บอกว่าเปิดคลิปให้ดูเลยนะกล้องวงจรปิดเนี่ย ค่ะ
แกยังบอกว่าแกไม่ได้ทำอะ แล้วก็เดินหนีเข้าบ้านเลยปิดบ้านเลย
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเขาคงไปดำเนินการต่ออีกทีนึงนะฮะ
ว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็แจ้งความแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านอีกคนนึงอยู่ติดกับบ้านของผู้ก่อเหตุเหมือนกันนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเรื่องรางน้ำเหมือนกันนะฮะ
ผู้ก่อเหตุได้ต่อท่อปล่อยน้ำเข้ามาที่บ้านเธอบอกให้แก้ไขก็ไม่แก้ไข
แถมยังถูกขู่ว่าจะใช้มีดเนี่ยมาทำร้ายร่างกายอีก
ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยเหลือนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีปัญหากันไหมกับเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีกับแม่ก็ไม่มี แต่ว่าเขา
เขาทำ เขาแต่ก่อนเขาทำ

ต่อท่อน้ำฝน มาใส่หลังบ้าน บอกก็ไม่ทำพอ
พอเราไปถึงผู้ใหญ่บ้านเขาถึงทำให้

กี่ปีนะที่ทนอยู่นะ สี่
แม่แล้วแล้วแล้วแล้วคือเราก็ไม่ได้มีปัญหา
เขาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงอยู่บ้านตรงข้ามนะฮะ
อยู่บ้านตรงข้ามของคุณป้าในคลิปบอกว่าบ้านนี้ก็ปกติก็จะมีสามีของป้า
แล้วก็เห็นลูกสาวลูกชายอยู่รวมสี่คนนะแต่ตอนนี้เห็นป้ากับลูกชายสองคน
อ่าก็ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครฮะบ้านนี้
เพราะว่าเขาไม่สูงสิงกับใครอะเนาะก็เข้าออกออกแค่นี้ก็
ตื่นเช้าเขาก็ไปตลาดขายของเขาค่ำมาก็เข้าบ้าน
แล้วก็ ตอนเช้าบางทีถ้าไม่ไปขายของเขาก็ไปออกกำลังกายเขาชอบออกกำลังกายนะคะ
แค่นั้นนะคะชีวิตของเขา เขาสำหรับเรามีปัญหากันไหม ไม่ไม่ค่ะ
ก็ถ้าจะมีก็บ้านนี้กับบ้านนี้แค่นี้แหละค่ะ บ้านนู้นโดนอะไรบ้างคะที่ที่
ก็เห็นเขาว่ามีเรื่องน้ำไหลอะไรกันนี่แหละ
อาจารย์ทางโน้นเขาคงเล่าให้ฟังแล้วมั้งค่ะ เราก็พยายามเฝ้ารอนะ
ค่ะก็ไม่เจอคุณป้าออกมาจากบ้านเลยวันนี้นะถ้าคุณป้าอยากจะ
ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีก็
เป็นสื่อกลางให้ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
อาจจะจริงไม่จริงหรือมีเหตุผลแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป

ส่วนบ้านของหญิงสาวที่เขามีคลิปเนี่ย
วันนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็มาช่วยกันทำความสะอาดอีกยกใหญ่

บอกกลิ่นมันยังโอ้โหกลิ่นแบบคลุ้งอะ
น้ำมันสีเหลืองเข้มแล้วก็กลิ่นเหม็นเหลือเกิน

ไม่รู้มันคืออะไรถ้าคุณป้าคิดว่าเออไม่ใช่ปัสสาวะ
หรือไม่ใช่ตัวป้าจะชี้แจงก็ได้นะ

เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ไปแจ้งความตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามติดตามตัว
เรียกตัวคนก่อเหตุในคลิปวงจรปิดเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วก็ดูกันต่อไปว่าเออเข้าข่ายความผิดแบบไหนอะไรยังไง